นำเสนอเหมือนกันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำพิธี
เพื่อที่จะแก้ไม่ให้เด็กร้องไห้งอแง
พื้นที่นี้เขาเกิดขึ้นที่ภาคเหนือนะคะ
เรื่องราวเขาทำยังไงไปดูกันเลย
เห็นอย่างนี้ แล้วอาจจะ ตกใจอุ้ย ทำไมต้องตี เด็กอย่าง ผักแม่ หยังผัก กาด

เอาอย่างนี้ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ
เขาเนี่ยไม่ได้ดุไม่ได้ตีเด็กนะแบบจริงจังอะไรนะ

วิธีการก็คือเขาจะนำย่าขัดหรือย่าขัดมอนเนี่ยนะ
เป็นย่าชนิดหนึ่งของในพื้นที่เขามาทำพิธี

เป็นการทำตามความเชื่อของคนโบราณทางภาคเหนือ

เขาเชื่อกันว่าการที่เด็กทำอะไรก็เอาแต่ร้องไห้
ไม่ว่าจะนอนก็ร้องกินนมก็ร้องเล่นก็ร้อง
ร้องแบบนี้แปลว่ามีสิ่งไม่ดีมาคอยขัดคอยขวางคอยแกล้งแบบนั้นใช่ไหม

ทีนี้เขาก็เลยต้องหาวิธีมาแก้ขัดไง
วิธีการก็นำย่านี่แหละมาตีเบาที่ตัวเด็ก
แล้วก็พูดประมาณเหมือนไล่สิ่งไม่ดีออกไป
ว่า ทำอะไรก็อย่ามาขัดนะนี่ แน่ตีซะเลยอย่ามาขัดนะ อ้าว ยังไม่อา
แบบนี้ทำไป เรื่อยๆเด็กก็อาจจะหยุดร้องไปได้นะคะอ๋อ ครับ
ในบางพื้นที่เขาจะใช้แม่ม่ายนะ
ใช้แม่ม่ายมาทำพิธีหรือเลือกวันวันพระค่ะ
เอามาทำพิธีแบบนี้ว่ากันว่าก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อเนอะ
สำหรับการที่ดูแลเด็กนะเพราะเด็กเนี่ยเด็กใหม่เด็กเบบี
ก็จะมีอาการ แปลกที่บาง คนก็บอ กว่าร้องเพราะ แม่ซื้อบ้างล่ะ ผักแหน่ หยัง ผักกาด กินก
ร้องเพราะว่าเห็นสิ่งที่อาจจะลี้ลับบ้างล่ะ
แต่มันก็เป็น ป กตินะจ ริงๆ เด็กเขาก็ต้องร้องYang makanan kat, น้อง kat, ฮะค่ะ
เพราะเขายังพูดเป็นภาษาเรายังไม่ได้
แล้วเราก็จะไม่รู้ว่าเขาร้องเพราะอะไรถูกไหม
ใช่แต่คุณก็พูดเหมือนคนยังไม่มีลูกก็อย่างนี้
ก็จริงคือเข้าใจได้ว่าเด็กร้องเป็นปกติ
แต่มันจะมีบางช่วงที่ร้องไม่มี เหตุผล จริงไม่มีสาเหตุ
คือร้องจริงจังทำยังไงก็ไม่หยุด
เข้าใจ ไม่ต้องร้องก็ถามแม่ก็ได้แม่ผมว่าตอนเลี้ยงผม

ร้องนะ ใช่ขี้เถ้ายัดปากผมตั้งแต่เด็กเลย แม่เราขี้เถ้ายัด
คุณก็รอดมาได้เนอะ ใช่ผม ตายยาก อะไร นะ
ไปดูเพิ่มเติมเหมือนเขามีเคล็ดดีมาฝากเราอีกนะ